เพราะนี่ฮะมีคลิปหัวร้อนปาดหน้ากันอีกแล้วคุณ
กระบะปาดหน้ารถบัสแถมเบรกใส่ดื้อ
ท้ายที่สุดโอ้โหหลายคนไปสมน้ำหน้ารถกระบะคันนี้แหละ
แตกเลย ไปปาดหน้าเขาจนแตกเลย
อะไรแตกให้คุณผู้ชมไปดูนะฮะ กวักมือเรียกกวักมือเรียกนี่กวักมือเรียกแล้วยังไงปาดหน้าปาดหน้าอุ้ยโดนชนแตกไปแล้ว
กไปแล้ว แตกหนึ่งจ้าแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งจ้า แตกหนึ่งแตกหนึ่งจ้า ชนเลยเหรอ เฮ้ยทำไมอย่างงี้อะ มึงก็พากดีเนาะโอ้โห แตกหนึ่งพี่

แล้ว ชนจริงบ้านชนแล้วเมื่อกี้ นี่ไงแตกมาเลย อ่า

แตกหนึ่งคืออะไรฮะไฟท้ายแตกไปแล้วหนึ่ง

ไฟท้ายขวาแหมไปปาดเขา

ถ้าเกิดว่าเป็นรถบัตรถ้าเกิดเขาเป็นรถบัตรนะเขาจะจัดให้หนักกว่านี้
โอ้โหเหรอฮะจะไปพุ่งชนเขาหนักเลยเหรอ

เพจตะกรวดขับรถเนี่ยเขาเอาคลิปนี้มามาแชร์กันนะครับ
บอกว่าโอ้โหรถกระบะเนี่ยไม่รู้มีปัญหากับรถบัส

แต่สุดท้ายมาขับรถปาดหน้ารถบัสเขาแบบนี้นะฮะ
ไม่ได้ปาดเฉยทำเป็นเบรก
แล้วทีนี้รถบัตรรถใหญ่เขาก็เบรกไม่ทันหรอกคุณ
เขาต้องมีระยะเบรกทีนี้มันก็ชนท้ายเขาให้

ก็คือไฟท้ายของรถกระบะคันสีดำแตกไปเลย

คนสนุกสนานไปกับเสียงภาค

หลายคนบอกโอ้โหภาคดีดี
เพราะในรถคนภาคเป็นผู้ชายใช่ไหม

ส่วนผู้หญิงที่นั่งมาด้วยก็บอกว่า

ลองฟังเสียงเขาสิเมื่อกี้นะโอ้โห

ก็เตือนใจกันนะ